ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ขอเชิญเจ้าบ่าวนั่งเลย
เพราะจะได้ทำพิธีเลย

แต่ด้วยสภาพร่างกายเราเป็นเจ้าบ่าว
แต่โตก็เคยเป็นเจ้าสาวมาก่อน
ไอ้ตาเนี่ยจะเล่าทำไม
ว่ามางเนี่ยมันเจ็บปวดรวดร้าวขนาด

ใครจะขอเข้ามาใคร อะโอเค
เติมตามพวกคงทุกคนเติมตาม
อ่าเจ้าสาวเลยแล้วก็ต่อกลางไปเลย
王的西面旁翁兵王婆，旁平西，王旁平常。
อ้าชี้ชี้ปังชี้ปังอ้า

ก็แต่งงานเข้าเข้าหอกลาง สินสอดทองมั่น

เหรอ ใช่ แต่งแบบจีนนี่ก็คือจะทำพิธียกน้ำชา

ขันหมากมาสู่ขอ

สวมแหวนมั่นปั๊บตอนเย็นปุ๊บ

มาหอโรยดอกกุหลาบบงเตียงนอง
ที่นอง มีที่นอนหรือยัง เฮ้ย
ต้อง มีที่นอนด้วยเหรอ เดี๋ยว อ้าว มี

ตอนได้กันใช้อะไร เสื่อเสื่อ

ต่อให้ดีนี่กับเมียมานี่

โมโหเหลือเกิน นี่ข้าวหอมต้องมีชุดนอน

อ๋อต้องมีอุปกรณ์ที่นอนการนอน

ราคาถูกที่สุด

ของอะไรที่ตอนนอนแล้วขาดไม่ได้เลย
ก็เป็นหมอนหมอนข้างผ้าห่มเนี่ยค่ะ

นั่งทั้งคืนเลยปวดหลัง

แต่ว่าวันนี้คำถามนะคะของคุณน้ำฝนนะ

เข็นมาไม่ได้นอนมาประมาณหลายเดือนแล้ว

ทั้งหมดนี้น่าจะเคยสัมผัส

มันเป็นเครื่องใช้ที่ผู้หญิงส่วนใหญ่น่าจะเคยซื้อ

อันแรกเนี่ยผ้าปูที่นอน พร้อมปลอกหมอน นะคะเป็นแบบ สามจุดห้าฟุต
มาแบบเป็นเซตเลยแบบ สามจุดห้า ฟุต

ผ้าห่มสัมผัสนุ่มกันหนาวลายน่ารัก

ช่วยคุณนอนได้เต็มอิ่มนะคะ

บางคนไว้หนุนหลังหนุนอะไรอย่างนี้ได้หมดเป็นหมอนหนุน

คนไม่มีหมอนข้างนอนไม่หลับเลยนะคะ

ชุดนอนแบบฟรีไซส์ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้
มาทั้งเสื้อและกางเกงสวมใส่สบาย
ดูให้ดีพินิจพิเคราะห์ให้ดี

ชนิดต้องหาให้เจอว่าอะไรถูกสุดไปจนถึงแพงสุด
ถ้าเรียงลำดับได้ถูกต้องเงินสามหมื่นบาทรอคุณน้ำฝนอยู่

เอาล่ะน้ำฝนค่ะนักศึกษาคนสวยสายโยคะ
ต้องหาให้เจอนะคะว่าอุปกรณ์การนอนอะไรถูกสุดไปหาแพงสุดนะคะ
ถ้าทำได้ครบนะคะเรียงจากถูกสุดไปหาแพงสุดนะคะ
เงินสามหมื่นบาทรอน้ำฝนอยู่นะคะ
มีเวลาหกสิบวินาทีถ้าพร้อมแล้ว

คิดว่าอะไรถูกสุด และคิดว่าอะไรแพงสุด เดี๋ยวนะมาวางก่อน แล้ว เอ้ย มีความ หกสิบวินาทีค่ะ

อยากให้น้ำฝนเดินหลายรอบหน่อย
ที่จะได้แอบดูเอวที่ข้อของน้ำฝนนิดนึง
เหลือสี่สิบวินาทีค่ะเวลาเหลือเลยค่ะน้ำฝน

ผ้าห่มนาโนจะถูกสุดจริงหรือเปล่า
ผ้าปูที่นอน สามจุดห้า จะเป็นอันดับที่สองหรือเปล่า
เอาละค่ะเหลือสิบวินาทีสุดท้าย
เราจะเริ่มการเคาน์ดาวน์กัน

จาก หนึ่งถึงห้า ชุดเครื่องนอนอุปกรณ์การนอน
มั่นใจแค่ไหนว่าจะคว้าสามหมื่นบาทไปได้หรือเปล่า

ราคาตั้งต้นอยู่ที่

เก้าสิบเก้าบาท ตรงใจไหมคะ?

งั้นเรามาลุ้นกันในข้อที่สองนะคะ

ราคาจะแพงกว่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือเปล่า

และหมดสิทธิ์ลุ้นรับ สามหมื่น บาทแล้วนะคะ

ราคากลับไปตั้งต้นที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ขอให้ชุดนอนแพงกว่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทกันแล้วกัน
และชุดนอนราคาอยู่ที่

ชุดนอนก็ยังถูกกว่าผ้าห่มนาโน

ทำไมใจดีจังไม่อยากได้ตังค์เลยเหรอ?

ขอให้แพงกว่าสองร้อยเก้าสิบเก้าก็แล้วกัน
และราคาหมอนหนุนอยู่ที่

หมอหนุนก็ยังไม่สามารถทำลายราคาของผมนาโนลงมาได้นะคะ
ตอนนี้น้ำฝนยังไม่ได้สะสมเลยนะคะ
น้ำฝนกลัวไหม

เป็นสินค้าที่แพงที่สุดเลยในห้าชิ้นแล้วก็

วันนี้อย่างน้อยข้อสุดท้ายห้าพันก็ยังดี

ว่าหมอนข้างจะแพงกว่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือเปล่า
และราคาหมอนข้างอยู่ที่
ราคาอยู่ที่

เก้าบาทโอเค

เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคาที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่า
อุปกรณ์เกี่ยวกับการนอนที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชิ้นนี้ก็คือ
ชุดนอนราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
และชิ้นที่ราคาสูงที่สุดคือ
หมอนข้างราคา สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนั่นเอง

ตอนแรกโอ้โหคิดว่าจะไม่ได้แล้วได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วค่ะ

วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาร่วมสนุกกับรายการของเรานะคะ

คุณน้ำฝนเรียงถูกแค่ตำแหน่งเดียวรับเงินกลับบ้านไป ห้าพัน บาท
วันนี้เวลาแห่งความสนุกหมดลงแล้ว
พบกันได้ใหม่ในตอนหน้าช่วงเวลาบ่ายกับรายการแกงป่วนด้วนราคา
และตอนนี้ก็ได้เวลาของคุณผู้ชมทางบ้านกันแล้ว
เข้ามาร่วมสนุกตอบคำถามกันเยอะนะครับ
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้าน After You สามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด

แพนเค้กกล้วยหอม
ช็อกโกแลตสตอเบอรี่แพนเค้ก
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ยินดีต้อนรับทุกท่าน
เข้าสู่เวทีมวยลุมพี่หน่อย

ระหว่างนอนแน่สิทธิ์เจ้าแม่นอนนานฝ่ายน้ำเงิน ใช่
ฝ่ายแดงหนุ่งหนิงตุ้งติ้งแฟร์เทค อ่า